กรี๊ดกรี๊ดอะหนุ่มนี่

หรือรถมันไปเหยียบทับเท้าใครเปล่า ไม่

นี่สาวมารอคนเก็บขยะ
เพราะถอดเสื้อโชว์ซิกแพค

หุ่นดีหน้าตาดีด้วยดูแคปชั่นที่เขาโพสต์นะ

นั่งรอเบิ่งผู้บ่าวมาเก็บขยะ

คนแก่ก็จะชุ่มฉ่ำหัวใจแบบนี้นะเจอหนุ่มหล่อ
คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะ
กรี๊ดดังกว่าดาราก็คนเก็บขยะหล่อบอกต่อด้วย
ยังไงล่ะหน้าคมหันมามองตากลมแบบนี้
แล้วส่งยิ้มหวาน นั่นน่ะนั่นน่ะ

หุ่นเฟิร์มมาคุณดูสินี่
บางคนบอกว่าห่อกลับมาให้ด้วย
ห่อขยะเหรอไม่ใช่ห่อผู้บ่าว

ฉันรักเขาฉันเจอเนื้อคู่แล้ว
ล่าสุดแจกทิพย์เขาแล้วจ้าหนึ่งนะคะ
แจกทิพย์แล้วหนึ่งใจปั้มใจป่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
นั่งอยู่เนี่ยสายเปย์โอนไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ เออ ใช่

ก็ขำตามเขาไปด้วยนะเพราะเขาเห็น หนุ่มๆคือน่ารักดี